เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเก็บไป

พอก้มลงไปดูปั๊บใช่ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าคุณผู้ชมดูข่าวไทยรัฐทีวีบ่อยใช่ใช่ไหมครับ

อ่า ปลาหมึกที่เราเคยนำเสนอข่าวนะครับ

นั่นแหละมันใช่ใช่ไหมครับ
เรื่องนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อเจษฎาพรครับ
นำมาโพสต์และถามชาวเน็ตแบบที่ผมถามไปเมื่อกี้
ใช่ใช่ไหมใช่หมึกบูริงใช่ไหม
แล้วก็แนบภาพหมึกเสียบไม้วางบนตระแกงย่างขายติดป้ายราคาไว้

เจ้าของโพสต์เล่าเรื่องคร่าวแบบนี้บอกว่าเขาไปเจอหมึกแปลกตัวนี้ที่ตลาดแห่งหนึ่ง
ในซอยสารธนบุรีสิบเก้า
เขาผิดสังเกตครับเพราะไอ้หมึกตัวสุดท้ายในไม้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะฮะ
มันมีลายจุดสีน้ำเงินคล้ายบลูลิงที่เขาดูในข่าว
ก็เลยถามพ่อค้าว่า พ่อค้าอันนี้มันหมึกบลูริงใช่ไหม
นี่คือภาพขวามือนะฮะถ้ามันอยู่ในทะเลแต่นั่นคือไปเสียบไม้ไว้แล้ว
พ่อค้าบอกว่ามันคือลูกหมึกครับคุณลูกค้า
มันคือลูกหมึก คือตอบไม่ตรงคำถาม นะฮะ เออเออ ค่ะ
แต่เขาก็ไม่กล้าซื้อครับก็เลยถ่ายรูปมาแล้วก็เตือนพ่อค้าไปว่า
พี่ถ้ามันเป็นบูลิงจริงกินไม่ได้นะโอ้พี่เขาใจดีนะเตือนพ่อค้าด้วย
แล้วก็เอาภาพนี้มาถามชาวเน็ตต่อนี่แหละฮะ
ซึ่งหลายคนให้เห็นว่ามันคือหมึกหมึกบูริงครับ
ซึ่งมีพิษรุนแรงเสียชีวิตได้ ซึ่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเขาอธิบายลักษณะของหมึกบูริงเอาไว้นะครับ
สังเกตนะฟังแล้วก็สังเกตไปด้วยนะครับ
เผื่อว่าคนชอบกินหมึกย่างเยอะนะครับหรือว่าทำเมนูอื่นก็เยอะเดี๋ยวนี้มันติดกันมาปนกันมา
หมึกบูริงมันจะมีลายเป็นวงวงสีน้ำเงินทั่วตัวครับไปจนถึงหนวดมันเลยเนี่ยฮะดูภาพประกอบไปจนถึงหนวดเลยประกาศเตือนเลยพบให้หลีกเลี่ยง มันมีอันตรายมากอย่า กินว่างั้นเถอะจับก็อย่าไปจับมันเลยนะครับค่ะ ค่ะ
พิษของบูริงเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ แม้ปรุงสุก พิษมันไม่ได้สลายไปเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าพิษมันเนี่ยนะทนความร้อนได้ถึงน้ำเดือดเท่าไหร่นะน่ากลัว
แล้วเดือด๑๐๐องศาเซลเซียสมันทนได้อีกเท่าตัวครับ๒๐๐องศาเซลเซียสฉะนั้นในการปรุงสุกแล้วปลาหมึกเนี่ยย่างผมย่างไม่ถึงร้อยองศาหรอกแต่มันทนได้๒๐๐องศามันทำลายพิษไม่ได้เลยนะครับแล้วปัจจุบันนะที่น่ากลัวต่อไปอีกยังไม่มียาแก้พิษใดครับโอ้โหกลัวน่ากลัว